โควิด สิบเก้า ครับกับฟุตบอลไทยในตอนนี้นะครับ
ก็ ตอนนี้เองหลายๆสโมสรเนี่ยก็ต้องบอกว่าเริ่มที่จะให้นักฟุตบอล
หยุดไม่ต้องมาซ้อมกันแล้วนะครับ
แล้วก็บางสโมสรเองเนี่ยก็คือทางสมาคมเองตอนนี้ได้มีการออกมายืนยันแล้วนะครับ
ฟุตบอลถ้วยตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการยุติหรือว่าให้งดการแข่งขันไปนะครับ
เพราะว่าในเรื่องของโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลลีกที่พอมันร่นออกไปแล้ว
โปรแกรมของฟุตบอลถ้วยอาจจะกระทบหรือเปล่า
เพราะว่าฟุตบอลถ้วยส่วนมากจะแข่งขันในช่วงกลางสัปดาห์นะครับ
ก็เปิดเผยนะครับว่าขณะนี้โปรแกรมการแข่งขันยังคงเป็นลักษณะตามที่ประกาศไป
ยังไม่มีการเลื่อนการแข่งขันหรือยังไม่มีการยกเลิกแต่อย่างใดนะครับ
เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยยังคงสามารถจัดการแข่งขันได้ครับ
ก็คือจะต้องสิ้นสุดวันที่ ยี่สิบหก กันยายน

ซึ่งก็ยังคงเป็นไปตามโปรแกรมเดิมนะครับ
ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรก็คงจะได้มีการพูดคุย

ก็อย่างที่แจ้งไปนะครับจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ครับ
ส่งผลให้ในขณะนี้สโมสรในไทยลีกหลายระดับนะครับ
เริ่มประกาศปล่อยตัวนักเตะเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดนะครับ
ก็ไม่ต้องมาซ้อมหรือว่ารวมตัวกันนะครับ
ก็ได้ประกาศปล่อยนักเตะถึงวันที่ สิบสอง เมษายนนี้เช่นเดียวกันนะครับ
จะยังคงให้มีการฝึกซ้อมตามโปรแกรมปกติหรือไม่นะครับ
ก็ต้องดูผลกระทบด้วยเพราะว่าถ้าเกิดปล่อยตัวออกไปเนี่ย
เรื่องของความฟิตหลังจากกลับมาเนี่ยสโมสรก็อาจจะต้องไปคิดคำนวณกันนิดนึง
แต่ว่าหลายสโมสรก็ตัดสินใจปล่อยออกไป
แล้วก็ตัดสินใจที่จะให้โปรแกรมในการฝึกซ้อม
ก็คือเป็นโปรแกรม fitness training ของตัวเองไปนะครับ
ก็ต้องรอดูเลยครับว่าการออกนโยบายไปแบบนี้
สโมสรแต่ละสโมสรจะกระทบอย่างไรแน่นอน
เรื่องของการปล่อยตัวมันมีผลตรงนี้นะครับ
ขณะที่ควันหลงหลังจากที่เลื่อนการแข่งขันในศึกคัดบอลโลกไปนะครับ
ที่เดิมเนี่ยคัดบอลโลกเราจะแข่งขันวันที่ ยี่สิบหก กับ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับ
ก็คือตันเชงโฮนะครับกุญซือมาเลเซีย
แล้วก็เปิดบ้านเจอกับเวียดนามวันที่ ยี่สิบหก กับ สามสิบเอ็ด มีนาคม
แต่ว่าโปรแกรมตอนนี้ถูกเลื่อนออกไปแบบไม่มีกำหนดนะครับ
กุญซือวัย ห้าสิบเอ็ด ปีเนี่ยออกมายอมรับเลยว่าเสียดายนะ

เพราะว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นสถานการณ์ที่ก็ยากเกินควบคุม
แต่ว่า ถ้าเกิดแข่งตอนนี้เนี่ยเขามั่นใจว่าทีมจะทำผลงานได้ดีแน่
เพราะว่าสถานการณ์ของทีมมันเป็นไปได้ด้วยดีอะพี่โบ
คือทุกอย่างนะครับมันเข้าทางมาเลเซียหมด
แล้วก็กลับมาเจอกับเวียดนามเราเล่นในบ้านเนี่ยมั่นใจว่าจะทำผลงานได้ดี
พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยสถานการณ์ของเขามันก็สะดุดลง
โปรแกรมการเตรียมทีมที่เดิมเขาวางแผนไว้อย่างดีเนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนไปนะครับ
ถึงเวลาที่จะมากลับมาแข่งขันอีกครั้งนึงเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเหมือนเดิมหรือเปล่า
แน่นอนครับด้วยผลงานที่เขาสามารถเอาชนะทีมชาติไทยนะครับ
สองประตูต่อหนึ่งเนี่ยทำให้พวกเขาเนี่ยมีลุ้นที่จะเข้ารอบด้วย
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เขาต้องการก็คือตอนนี้กำลังใจดีที่เอาชนะเราได้
ก็อยากจะให้ผลงานมันต่อเนื่อง
พอโปรแกรมได้หยุดไปได้เบรกไปตรงนี้ก็ต้องมาวางแผนกันใหม่
ซึ่งจริงแล้วก็ทุกทีมแหละครับต้องกลับมาวางแผนกันใหม่นะครับ ครับ
ก็แน่นอนมาเลเซียตอนนี้อันดับสองนะครับมีเก้าคะแนนตามหลังเวียดนามอยู่สองแต้ม
คือสถานการณ์ในสายมันพลิกกันได้หมดนะครับ